คุณผู้ชมครับหลังจากที่คอสชคลายล็อกให้กับพักการเมืองนะครับ
ยังไม่ถึงขั้นปลดล็อกแต่ว่าภาคการเมืองก็ทำเดินหน้าทำกิจกรรมต่างกันอย่างคึกคักนะครับ
ขณะเดียวกันวันนี้เรื่องของการเมืองไทยผู้บัญชาการทหารบกคนใหม่
ได้เปิดใจให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนก็พูดเอาไว้นะครับเกี่ยวกับจุดยืนทางด้านการเมือง
แล้วก็เรื่องของการทำปฏิวัติในมุมมองความคิดเห็นของผู้บัญชาการทหารบกคนใหม่นั้น
มองอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ติดตามจากรายงานครับ
เออ
และเป็น ทหารของชาติทหารของประชาชนนะครับ

เราต้องระมัดระวังนะ จากนี้ไปถูกจับตามองแน่

ประกาศจุดยืนทางการเมืองครั้งแรกของพลเอกอภิรัชต์คงสมพงศ์
ภายหลังจากเข้ารับตำแหน่งผู้บัญชาการทหารบก
โดยยืนยันว่าตัวเขาเป็นทหารอาชีพ
วิกฤตทางการเมืองมาทุกยุคทุกสมัย
ได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์มาตลอดอายุราชการ
พร้อมย้ำความเป็นกลางขึ้นอยู่กับคนมอง
แต่ขอให้มั่นใจได้ว่ากองทัพอยู่เคียงข้างประชาชน
และหวังใจเป็นอย่างยิ่งว่าเหตุการณ์ความรุนแรง
ในบ้านเมืองจะไม่เกิดขึ้นอีก
ส่วนความเคลื่อนไหวของพักการเมืองตลอดทั้งวัน
นายสุวิทย์เมสินทรีย์ว่าที่รองหัวหน้าพักพลังประชารัฐ
แถลงข่าวเปิดสถาบันปัญญาประชารัฐ
เพื่อเป็นเวทีในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์
ระหว่างระดับนโยบายและผู้ปฏิบัติ
โดยหลักสูตรของสถาบันจะสอดคล้องกับนโยบายของพัก
ด้านพักเพื่อไทยเรียกร้องให้คอสชและกกต.
ตรวจสอบการลงพื้นที่หาเสียง
ชิงตำแหน่งหัวหน้าพักประชาธิปัตย์ว่า
ข่ายการหาเสียงและจัดกิจกรรมทางการเมืองหรือไม่
หลังมีการเกณฑ์สมาชิกมาฟังการปราศัย
แนะนำผู้สมัครพรรคอย่างชัดเจน
ขณะที่นายอภิษฎเวชชาชีวะ
ยังคงเดินสายลงพื้นที่จังหวัดขอนแก่น
และทำบุญเนื่องในวันพระร่วมกับชาวชุมชน
รวมทั้งจัดโรงทานเพื่อแจกจ่ายให้กับประชาชนที่มาร่วมทำบุญ
ท่ามกลางการต้อนรับของชาวขอนแก่นและสมาชิกพัก
ที่มาให้กำลังใจและร่วมทำบุญกับนายอภิษฎกันเป็นจำนวนมาก
ส่วนฟิล์มรัฐภูมิโตคงทรัพย์ที่เพิ่งเปิดตัวเป็นสมาชิกพักพลังท้องถิ่นไทย
วันนี้อายการนำตัวส่งฟ้องฐานร่วมกันประกอบธุรกิจบัตรอิเล็กทรอนิกส์โดยไม่ได้รับอนุญาต
เบื้องต้นจำเลยให้การรับสารภาพไม่ขอต่อสู้คดี
โดยสารนัดฟังคำพิพากษาในวันที่ หก ธันวาคมนี้
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน